นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมธิการ
ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนะครับ
ซึ่งก็เป็นผู้เสนอให้คอสช.
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ออกกฎหมายรอการกำหนดโทษ
ให้กับความผิดทางการเมืองเล็กน้อย

ถูกดึงไปเป็นจำเลยของความขัดแย้ง
แต่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเสนอกฎหมาย

เพราะว่าถือเป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ให้หาแนวทางสร้างความปรองดองให้ได้ครับ
ข้อกล่าวหาจนทั้งเกิดกระแสใหญ่โตทางสังคมเนี่ยนะครับ

ต่างคนต่างต่อต้านกันเอง

จนกลายเป็นความเห็นที่แตกต่างแตกแยก
แต่เหมือนแต่แต่ตรงกันก็คือไม่เอา

ประธานกรรมการญาติวิรชนพฤษภาห้าสามห้านะครับ
อดีตคณะกรรมการศึกษาแนวทางสร้างความปลองดองสภาปฏิรูปแห่งชาติ
บอกว่าข้อเสนอของนายเสรีเป็นเพียงหนึ่งใน หก แนวทาง
ที่คณะกรรมการชุดนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ได้ศึกษาไว้อย่างรอบด้านแล้ว
เพียงแต่ใช้วิธีรอกำหนดโทษซึ่งไม่เป็นไปตามกฎหมายปกติ
จึงเกิดเสียงคัดค้านพร้อมกับตำหนิพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับแนวทางของนายเสรี
โดยบอกว่าในฐานะผู้ที่มีบารมีตัวจริงในรัฐบาล
ควรสนับสนุนทุกแนวทางให้เกิดความปรองดอง
ไม่ควรรีบออกมาปฏิเสธข้อเสนอ
สิ่งที่จะปองดองเนี่ยจริงๆแล้วคณะกรรมการศึกษาการปองดองชุดอาจารย์เนกเนี่ย
ได้ทำไว้เยอะมากแล้วก็ครบถ้วนทุกด้านแล้วนะครับ
อยากจะบอกเลยว่าการเสนอของคณะกรรมการ ศึกษาการปรองดอง
การปฏิรูปแห่งชาตินี่นะครับที่ได้รับผ่านการสภาเห็นชอบไปแล้วนี่นะครับ
จริงๆได้เสนอไว้ครบทุกด้าน นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เสรีเสนอน่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะอยู่ในรายละเอียดทั้งหกด้านที่เราได้เสนอไป
สำหรับ หก ข้อเสนอปรองดองชุดของนายอเนกก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมของสังคม
ต่อเหตุแห่งความขัดแย้ง แสวงหาและเปิดเผยข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ความรุนแรง
การอำนวยความยุติธรรมสำนึกผิดและให้อภัย เยียวยาดูแลและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบ
และสร้างภาวะที่เอื้อต่อการอยู่ร่วมกันรวมถึงมาตรการป้องกันการใช้ความรุนแรง
ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งครับ